คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
กไม่อยู่พุ่งชนท้ายอย่างจังเสียหลักตกข้างทางเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสี่คนด้วยกันนะครับติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยฉะเชิงเทราเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสี่คนหลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อชนท้ายกัน
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบแปด ช่องทางด่วนถนนบางนาตราด
ตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อสีฟ้าที่มีนายสุภาพ
ปอ่อนอายุ สามสิบสอง ปีเป็นคนขับ พุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้ออีกคัน
เสียหลักตกข้างทางหน้ารถพังเสียหายกระจกแตก
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุภาพขับรถบรรทุกหกล้อมากับลูกน้องอีกสองคน
เพื่อกลับบ้านที่จังหวัดนครปฐมแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถบรรทุกคันหน้าชะลอหยุดจึงเหยียบเบรกกระทันหันแต่เบรกแตก
ทำให้รถพุ่งชนท้ายอย่างจังก่อนที่จะเสียหลักตกข้างทาง
ส่วนที่จังหวัดชุมพรกู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกคนงานชาวพม่า เสียหลักพลิกตะแคงบนทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ด ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโก

พบผู้บาดเจ็บนอนกระจัดกระจายอยู่ข้างทางและร่องกลางถนน

ซึ่งพบว่ามีชายชาวพม่าเสียชีวิตหนึ่งศพ
และมีผู้บาดเจ็บชายหญิงเป็นแรงงานชาวพม่ารวม สี่สิบสี่ คน จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันพบร่องรอยรถคันดังกล่าวครูดบนถนนเป็นทางยาวประมาณ ห้าสิบ เมตร
ข้าวของสัมภาระตกเกลื่อนถนน ส่วนรถบรรทุกหกล้อพลิกตะแคงอยู่ในสภาพพังเสียหาย
นายพงเทพองค์อาจอายุ สามสิบแปด ปีคนขับรถบรรทุกหกล้อระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขนแรงงานชาวพม่าไปส่งที่แรงงานแช่แข็งเนื้อทุเรียนส่งออก
เมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง มีรถบรรทุกมะพร้าวขับอยู่เลนขวา
จึงบีบแตรขอทางและกำลังจะแซงขึ้นไปทางเลนซ้าย
แต่จู่รถคันหน้าก็หักเข้าเลนซ้ายเช่นกันจึงหักหลบเข้าเลนขวา
แต่รถบรรทุกมะพร้าวก็หักเข้ามาขวางทางจึงเหยียบเบรกทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าว
ปิดท้ายด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
นั่นคือเด็กเล็กติดอยู่ภายในรถ ล่าสุดเกิดขึ้นที่บริเวณลานจอดรถของ
ห้างแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
กู้ภัยพยายามช่วยกันปลดล็อกประตูรถเก๋งเพื่อช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่ติดอยู่ภายในโดยมีผู้เป็นแม่ยืนดูด้วยความกระวนกระวายใจ
แต่หลังจากกู้ภัยใช้ความพยายามอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่สามารถเปิดประตูรถเก๋งคันนี้ได้
สุดท้ายต้องรีบให้ญาตินำกุญแจสำรองมาเปิดประตู จึงสามารถช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัย
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เป็นแม่ขับรถพาลูกสาวมาซื้อของที่ห้างแห่งนี้
แต่หลังจากจอดรถและยังสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ ผู้เป็นแม่ลงไปหยิบของบริเวณท้ายรถ
แต่ด้วยความไร้เดียงสาลูกสาวได้บิดกุญแจดับเครื่องยนต์แล้วดึงกุญแจออก
ทำให้ประตูล็อกอัตโนมัติ จึงติดอยู่ภายใน โชคดีที่ไม่เกิดเหตุอันตรายขึ้น